สีสันข่าวเช้าไทยรัฐยามเช้าแบบนี้นะครับ

คลิปที่ว่านี้เป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ

เวลาเล่นก็เล่นจนเพลินไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง

เลยต้องใช้ไม้ตายแบบนี้
ทั้งคาบทั้งลากล่ะครับ
อีกแล้วครับท่านเจ้าจราเข้รายนี้

เปลี่ยนเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดบ่อยมากๆ
ใครอยากทำอาชีพนี้ต้องใจกล้านิดนึง
สาวน้อยคนนี้เพิ่งมาอยู่สบายมากเลยครับ

เจ้าจราเข้ก็พลิ้มหลับตา

น้ำปั่นมาแล้วครับน้ำปั่นประเภทลีลาต้องยกนิ้วให้เขาละครับ
เอาเต้นไปด้วยแล้วจะได้กินไหมเนี่ย
คนรอก็รอรอพี่เขาไม่เคยสนใจเลย
อยากเต้นก็เต้นอยากทำก็ทำเอาสะใจไปเลย
สงสัยจะมีรายเดียวของหมู่บ้านแน่นอนครับคุณผู้ชม
แมว วัน
วันหาแต่เรื่องเราก็ต้องดูพฤติกรรม
นั่นนั่นจะข้ามไปทะเลาะกับแมวตรงข้ามบ้านอีกแล้ว
กลับมากลับมาบอกไม่ฟัง
มานี่เลยอย่าซ่ามากนัก
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
สวัสดีครับ